ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันบ้างนะครับทีมฟุตบอลทีมชาติที่จะแข่งขันกับ
ซาดีอาราเบียในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ประเดิมเกมแรกของบอลโลกรอบคัดเลือก
รอบสิบสองทีมนะครับอากาศที่ร้อนจัดนะครับ
กับการเดินทางไปเยือนทีมในย่านตะวันออกกลางนักเตะ
เขาเตรียมความพร้อมกันอย่างไรเตรียมวิธีการป้องกันอย่างไร
ติดตามได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ทดสอบแรกของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ก็คือการบุกเยือนทีมชาติซาอุดีอาราเบียบนดินแดนตะวันออกกลาง
สภาพอากาศที่ร้อนจัดเฉลี่ยถึงสี่สิบองศาเซลเซียส
ซึ่งนับเป็นสภาพอากาศที่ร้อนที่สุดครั้งหนึ่งที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยจะต้องพบเจอ
การปรับตัวกับสภาพอากาศที่ร้อนแห้งที่จะส่งผลให้การหายใจลำบากยิ่งขึ้น
ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญของนักกีฬาที่จะต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศโดยเร็วที่สุด
รวมถึงการดูแลรักษาสุขภาพอย่างการรับประทานอาหารและดื่มน้ำ

ผมว่าจริงมันก็ไม่ได้ร้อนจัดขนาดนั้นเพราะเราซ้อมตอนกลางคืนอยู่แล้วครับ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกคือมันก็เหมือนกับเมืองไทย
พอเราปรับสภาพได้การวอร์มพวกนี้
แล้วก็คุ้นเคยกับสภาพอากาศที่นี่อยู่แล้วครับ
ผมคิดว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยอะไรอย่างนี้
มันก็ไม่ได้แบบร้อนแบบเล่นไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้

ถ้ามีแดดมันแบบมันจะไอ้นี่กว่านี้แต่นี่มันไม่มีแดดมันก็โอเค สภาพอากาศในลักษณะเช่นนี้โค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลประธานเทคนิคสมาคมฟุตบอลยอมรับว่ามีผลต่อ
แต่ว่าก็จะต้องมีวิธีการในการปรับตัว
นักเตะเองก็ต้องหมั่นดูแลตัวเองเช่นเดียวกัน
ความคุ้นเคยกับอากาศสภาพอากาศแบบนี้
มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยในการปรับตัวด้วย

เพราะว่า สิบเอ็ด คนถ้ามีผู้เล่นแค่สองคน ลงไปเล่นแล้ว
มีอาการเกี่ยวกับทางเดินหายใจหรือที่สำคัญคือคอแห้งเนี่ย
ซึ่ง เด็กๆเยาวชนเคยมาฝึกซ้อมที่นี่อยู่แล้ว
เพราะแต่ละคนพอวิ่งไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะเล่นได้เลย
จะทำให้ขาดสมาธิด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นแค่คนสองคนถ้ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
มันก็จะทำให้ เป็นจุดอ่อนของทีมไทยด้วยนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามการเดินทางมาเก็บตัวที่กาต้าของแข้งช้างศึกไทย
ก็ช่วยให้ทุกคนคุ้นชินกับสภาพอากาศ
ที่มีความใกล้เคียงกันณวันแข่งขัน
ซึ่งนับเป็นผลดีที่ทุกคนได้เรียนรู้ก่อนลงสนามจริง
ก็พูดคุยกันว่าคงจะต้องให้นักกีฬาทีมชาติไทยเนี่ยได้ พยายามที่จะปรับตัวให้เข้ากับ ลักษณะอากาศเช่นนี้
เพราะไม่งั้นก็เราก็เสียเปรียบนะครับ
เสียเปรียบอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นเรื่องที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้
เพราะว่าถ้าเราไม่คุ้นเคยกับลักษณะอากาศเช่นนี้
เวลาเล่นแล้วเนี่ยก็จะเหนื่อยง่าย แล้วก็จะเสียเหงื่อเยอะ
ตรงนี้ก็ต้อง ดูกันว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง
แต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องมาแข่งในฐานะทีมเยือนครับ
ขณะนี้นับว่าทุกฝ่ายได้เรียนรู้ถึงการปรับตัว
ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดเรียบร้อย
จากนี้เหลือเพียงแค่สร้างความเชื่อมั่นให้ผลการแข่งขันออกมาเข้าทางทีมชาติไทยมากที่สุด
สำหรับการแข่งขันบนแผ่นดินตะวันออกกลางนัดแรกของทัพช้างศึก
ซึ่งเชื่อว่าผลการแข่งขันจะเป็นข่าวดีให้แฟนชาวไทย
วีรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน